มีเรื่องมาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันหน่อยนะฮะ
คือบางครั้งบางหนเราอาจจะทำอะไรแล้วคิดว่า
เอานะเคยทำหรือว่าทำได้เอาอยู่
บางทีมันก็คุมไม่อยู่แล้วมันก็เป็นเหตุเศร้าก็เยอะนะครับ
คุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบสองปีแล้วอยู่ที่บุรีรำนะครับ
ก็จุดไฟเผาย่าในที่นาตัวเอง
แต่ทีนี้แดดมันร้อนฮะมันแห้งด้วยอืมย่าแห้งอะโอ้โห
อากาศก็ร้อน แล้วไฟมันไปเร็วเลยนะแบบเนี้ย
แล้วกลางทุ่งนาลมบางทีมันมาเนี่ยทีเนี้ยคุมไม่อยู่ครับ
มันลุกลามอย่างรวดเร็วคุมไม่อยู่ไม่เท่าไหร่
คุณลุงถูกไฟคลอกเสียชีวิตด้วยนะครับ
ดูครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านชุมแสงหมู่เก้าตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พอได้รับแจ้งเหตุทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งทีมแพทย์จากโรงพยาบาลหนองหง

พบว่าย่าที่ถูกไฟไหม้เนี่ยกินบริเวณกว้างเลยนะครับ แล้วพอระงับเพลิงระงับเหตุได้
พบศพนายสนองสุนเฮงกุลอายุหกสิบสองปีนอนคว่ำหน้าอยู่กับอยู่ใกล้ใกล้คันนานะครับ
ใบหน้าลำตัวแขนขาแผลผู้พองไหม้เกรียมหมด
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าเมื่อวันอังคารที่สิบหกเมษายนประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ตั้งแต่วันอังคารนะวันนี้พระฤหัสนะครับ
ผู้ตายมาจุดไฟเผาย่าแห้งในที่นาของตัวเอง แล้วไม่ได้กลับเข้าบ้านอีกเลย

กระทั่งช่วงสายของวันที่สิบเจ็ดเมษายนเมื่อวานนี้
ภรรยาคือนางสำรานออกตามหาก็พบศพสามีถูกไฟคลอกเสียชีวิตแล้ว
ก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ ซึ่งนางสำรานไม่ติดใจสาเหตุการตายของสามีนะฮะ
เพราะเชื่อว่าคงจะถูกไฟคลอกสำลักควันไฟนะ
คือทีแรกเนี่ยตอนไฟลุกลามเนี่ยคงสำลักควันไฟก่อนแล้วเป็นลม
ทีนี้เป็นลมล้มอยู่ตรงนั้นเนี่ยไฟมันลุกลามมาต่อ
ก็ถูกไฟคลอกไฟไหม้จนเสียชีวิต วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บุรีรำนะครับไปคุยกับนางสำราน
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าทีแรกสามีออกจากบ้านไปวันที่สิบหก
บอกว่าจะไปงานศพ แต่พอตกดึกแล้วก็ยังไม่เข้าบ้าน
ก็เอกใจทีแรกไม่ได้เอกใจ
คิดว่าสงสัยอยู่งานศพ วันรุ่งขึ้นไปที่ท้องนา
เจอรถจักรยานยนต์ของสามีจอดอยู่ทีนี้เริ่มรู้สึกแปลกใจแล้ว
ต้องมีอะไรที่ไม่ดีแน่สามีต้องเป็นอะไรแน่
ก็เลยออกตามหานะฮะจนไปเจอว่านอนเสียชีวิตในสภาพถูกไฟไหม้อยู่แล้วอยู่ที่ท้องนา
ที่ผ่านมาเคยเตือนสามีเรื่องการจุดไฟเผาย่าในทุ่งนา แต่สามีไม่ฟัง ค่ะ
แล้วสามีก็มีโรคประจำตัวด้วยนะฮะ คือมีลักษณะเป็นไบโพล่า อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงสูง
ซึ่งช่วงนี้วันสองวันนี้จะขยันเป็นพิเศษขยันมากทำความสะอาดบ้านไม่หยุด
เอาเศษขยะมาเผา จนญาติเนี่ยยังเตือนไว้ว่าให้ระวังนะ
เรื่องเผาย่งเผาย่าเรื่องไฟเรื่องอะไรพวกนี้
ไฟมันจะลามไปหน้าเขาแกก็ไปดับ สงสัยแกอยู่ทน สู่ไฟไม่ได้เนี่ย
แกก็เลยเป็นลมฉันว่าเตือนบอกว่าน้าน่ะไม่ต้องเผาดอก
เพราะว่าน้าเจ้าของมันไม่ลุก ไม่ต้องเผา
แต่แกก็ไม่เคยฟังแกเป็นไบโพล่า
ตอนนี้แกกำลังคึกด้วยไง แกขยันมาก พูดเก่ง ขยันไม่ เช้าขึ้น
แกจะไป ตลอด
ตำรวจสพนหงสันนิษฐานว่าสาเหตุ
ก็มาจากผู้ตายที่ไปจุดไฟเผาย่าเผาวัชพืชในที่นาของตัวเอง
ที่คุณกิติศักดิ์ไปตรวจสอบเป็นลักษณะแบบนี้
คือบางทีก็ไล่ดายย่าไล่เก็บเกี่ยวเองอะไรไม่ไหว
บางคนก็เลือกการเผาเนี่ยฮะแต่ทีนี้ช่วงเผาคงลมแรงมาก
อากาศก็ร้อนจัดด้วยนะครับแล้วนายสนองผู้ตายอายุก็หกสิบสองแล้ว
ก็อาจจะเป็นลมหมดสติสำลักควันหนีออกมาไม่ทัน
ก็ถูกไฟลามมาคลอกเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับส่วน เราก็จำไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันค่ะ